แล้วก็มาถือไว้อย่างเงี้ยถือไว้ที่อกแล้วว่าอย่าทำกูเลยกูยอมแล้วกูกลัวแล้วกูยอมแล้วอย่างเงี้ยเขาถือมีดไว้อย่างเงี้ยเขากดมีดเข้าไปที่กระเดือก กดลงไป แล้วก็ เลือดพุ่งแล้วก็ทรุดคว่ำหน้าตายอยู่ที่สนาม อืม ครับ นึกภาพว่าห้องแถวที่แกเช่าเนี่ยแกจะจอดสำล้อไว้หน้าห้องแถว แล้วพอกลางดึกคืนนั้นเนี่ยแกก็ได้ยินเสียงร้องไห้ แกก็เลยมาเปิด ครับ
เสียงใครร้องไห้วะอะไร แกปรากฏว่าก็เห็นป้านั่งอยู่บนสำล้อที่แกจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ย ที่หน้าห้องแถวกันเนี่ยมีป้าคนนี้แหละนั่งร้องไห้แล้วบอกว่าทำป้าทำไม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มอย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาทจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกันที่ YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้นครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ไทยรัฐของเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆอย่างสถานีผีดุของเรา
กรรมและวันนี้แขกรับเชิญเขามาพบกับพวกเราชาวสถานีผีดุของเราไปพบกับเขา
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยียนในรายการสถานีผีดุของเราในทีมอาฆาตพยาบาทเลือดสาดแบบนี้นั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เขาไม่ใช่ใครครับนั่งอยู่ข้างผมตรงนี้ยินดีต้อนรับคุณแรกครับสวัสดีครับผม

เราได้คุยกันผ่านทางโทรศัพท์ซะเป็นส่วนใหญ่

ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีผีดุ นะครับแล้วก็ครั้งแรกที่เราได้คุยกันผมก็จะถามแขกรับเชิญอย่างเงี้ยทุกคน
ผมมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ครับ

เพราะว่าจากประสบการณ์

ตอนแรกฟังเรื่องเล่าเฉยอาจจะประมาณนึง
แต่พอได้เจอด้วยตัวเองเราก็จะรู้สึกว่ามีเขามี
แล้วก็วันนี้ทีมที่จะมาพูดคุยกันแน่นอนครับ
มันเกี่ยวกับเรื่องของอาฆาตพยาบาท

เลือดนี่สาดกระเซ็นเต็มไปหมดเลยนะ
วันนี้คุณแรกก็มาพร้อมกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความพยาบาลเหมือนกัน

แต่เป็นพยาบาทคูณสอง
ต้องถามก่อนครับว่าเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครครับ
เป็นเรื่องที่ผมฟังมา

แล้วก็พอดีมาเข้ากับทีมนี้พอดี

ผมมีป้าคนหนึ่งแกเป็นเหมือนอาวุโสนะ

แถวบ้านเรามันมีเรื่องน่ากลัวน่ากลัวไหม

แต่ว่าทีนี้ด้วยความที่ว่าเราอยากรู้ว่า

เดี๋ยวป้าเล่าให้ฟัง

แหกอกควักไส้ถือหัวกันอย่างนั้นเลย

แล้วก็เป็นโซนที่ติดกับ

พวกอ้อยควันถั่วต้มยุคสมัยนั้นเนี่ยข้าวโป่งอะไรอย่างนี้
ไปไปขายให้กับทหารในวันที่มีหนังฉายให้ดูแล้วเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นที่นี่
ก็มันเรื่องมันอยู่ว่าสมัยนั้นเนี่ยอ่าวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นเราเนี่ย
เวลาโดนเกณฑหารเข้าไปเนี่ยก็จะมาจากหลายพื้นที่แล้วก็ต้องไปฝึกตรงโซนนั้น
แล้วก็แน่นอนแหละวัยรุ่นมันก็มีทั้งเกเรบ้างดีบ้าง เข้ามาละลายพฤติกรรมในการฝึกทหารใหม่นั่นเอง
ตอนนี้ป้าเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมีเด็กที่เข้าไปเกณฑ์ทหารเข้ามาใหม่เนี่ย
มีเกเลมากมากอยู่สองคน คือเกเลมากจริงจริงจนกระทั่งอ่า
ครูฝึกเนี่ย ก็สั่งซ่อมสั่งขัง คือเรียกว่าชอบ ปีนหนีออกไป
ไปเมาเหล้าไปมีเรื่องกับวัยรุ่นข้างนอกไปถึงขนาดว่าแอบไปดมกาวครับ
อย่างเงี้คือเกเลมากมากเป็นวัยรุ่นที่เกเลมากแล้วก็
ด้วยความที่ว่าเขาเป็นวัยรุ่นที่เกเลแล้วเขาเจ้าคิดเจ้าแค้นอืม
เจ้าแค้นครูฝึกครูฝึกที่เป็นจ่านะ แค้นครูฝึกมากมาก
ก็แบบว่าเหมือนโดนซ่อมบ่อย อ่า อ่าโดนจับได้ก็โดนซ่อม
โดนซ่อมโดนขังโดนอะไรอย่างเงี้ยก็จะคิดเจ้าแค้น
แล้วก็บอกว่าเขาบอกเขาบอกคุยกันสองคนว่าเราจะต้องหาวิธีการที่จะเอาคืนครับ
อ่าแล้วทีนี้ก็เลยเขาเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่
จากเด็กเกเลเนี่ยทำตัวดีขึ้นอืม
เพื่อจะตีสนิทกับครูฝึกคนนี้ แกล้งทำดีใช่ แกล้งทำดี
พอครูฝึกรู้สึกว่าเขาพฤติกรรมดีขึ้นสมัยนั้นเนี่ยก็เลยจะ
เขาจะพาทหารเกณฑ์เนี่ยไปช่วยงานที่บ้านไปตัดต้นไม้ถางย่าไปอะไรอย่างนี้
ความที่ว่าครูฝึกก็เห็นเด็กมันแบบความประพฤติดีขึ้น
ก็พาไปที่บ้านแล้วที่บ้านครูฝึกเขาก็อยู่กับภรรยา
แล้วก็มีลูกเล็กคนหนึ่งอ่าสองคนนี้เขาก็ไปทำงานที่บ้าน
เริ่มเขาเรียกว่าหลายครั้งขึ้นก็รู้จักคนในบ้านรู้จักภรรยาครูฝึก
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าครูฝึกเนี่ย
เขาอ่าไปราชการอ่าแล้วไอ้สองคนนี้
ก็วางแผนกัน ที่จะเดินไปนะเดินเดินออกมาจากค่ายเนี่ย
แล้วก็คือครูฝึกเนี่ยเขาไปเนี่ยเขาไปด่วนแล้วเขาไม่ได้บอกทางบ้าน
คือคือเขาเข้าไปไม่นานอะเราก็เลยไม่บอกว่าเข้าไปราชการด่วน
อะไรอย่างเงี้ยไปที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยไอ้สองคนนี้พอรู้ปุ๊บ
ก็มาเลยไปที่บ้านครูฝึกเพราะไปมาบ่อยแล้ว
ไปทำช่วยงานที่บ้านบ่อยก็รู้จักกับทางบ้านเขา
เสร็จปุ๊บก็ไปบอกเมียครูฝึกว่าครูฝึกให้มารับอุ้ยอ่า
แล้วสมัยนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่าบ้านเนี่ยมันยังไม่เยอะมาก
คนสมัยนั้นก็กลางวันที่ออกไปทำมาหากินเขาไม่สนใจกันครับ
แล้วแถวนั้นจะเป็นป่าเปลี่ยวเลยอืม
เป็นป่าที่แบบอย่างที่ผมบอกว่าเป็นป่าไผ่แล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่เยอะมาก
แต่มันมีทางเดินตัดมาจากที่บ้านครูฝึกตัดมาเข้ามาในค่ายนี่เอง
แล้วต้องผ่านผ่านบุ่งสมัยนั้นเราเรียกว่าบุ่งนั่นแหละ
มัยนี้เป็นสวนน้ำเจริญแล้วเป็นสวนน้ำที่ออกกำลังกายสมัยก่อนเราเรียกว่าบุ่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไปบอกภรรยาครูฝึกบอกว่าครูฝึกให้มารับทีนี้ด้วยความที่ว่าเขาก็อยู่กันสองคน
ต้องเอาลูกไปด้วย อุ้มเด็กเล็กไปด้วย อืม แล้วไอ้อีกคนนึงก็บอกว่า
เดี๋ยวผมกางร่มให้ช่วยอุ้มช่วยอุ้มเด็กให้ครับอ่า
เขากางร่มแล้วก็อุ้มเด็กให้แล้วก็เดินตัดมาเดินตัดมาทางบุง
พอมาถึงตรงโซนที่เป็นป่าแล้วก็มีป่าไผ่ไอ้คนที่อีกคนหนึ่งที่ไม่ได้อุ้มเด็ก
ก็เดินจี้เข้าไปข้างหลังเดินเดินไปพอได้จังหวะว่ามันเปลี่ยวแล้วเนี่ย
เขาก็ล็อกคอคือเข้าไปล็อกข้างหลังแล้วก็ปิดปากแล้วเขาก็ชักมีดอ่า
ชักมีดมีดสนามนึกภาพมีดสนามที่ทหารชอบพกเหน็บเอวมาแล้วก็แทงเข้าไปข้างหลังจ้วงแทงเข้าไปข้างหลัง
แทงเลยเหรอ แทงเลยอะแทงแบบจ้วงแทงจนสุดอะแทงไม่ยั้งอะ
แทงเสร็จปุ๊บพอแทงลงไปเขาก็กดลงไปแล้วก็เอามีดเนี้ยปาดคอ
แล้วก็ลากศพไปอำพางไว้ในป่าไผ่ แล้วดีที่เขาไม่ทำเด็ก
อืมเด็กเล็กเนี้ยเขาเอาเด็กไปวางไว้ใกล้กับศพแม่ครับ
แล้วเขาก็หนีทำไปล้างตัวในบุ่งนั้นทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็เข้าค่ายปกติธรรมเนียมสมัยนั้นด้วยความที่ว่า
มันไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วบ้านคนไม่เยอะคนไม่สนใจกันเนี่ย
การที่จะสืบหาคนร้ายสมัยนั้นเนี่ยมันใช้เวลานานมาก
มันไม่มีอะไรที่จะตามแกะรอยได้มากมายนัก
แล้วสองคนนี้ก็หนีเข้าค่ายไปเป็นปกติ ต่อมาเนี่ย
แถวนั้นอย่างที่บอกมันเป็นป่าเนี่ยชาวบ้านแถวนั้นก็ยังมีอ่า
เลี้ยงวัวเอาวัวเอาอะไรไปเลี้ยงเนี่ย
ต้องปล่อยวัวไปเป็นฝูงไปเลี้ยงไปปล่อยไปกินย่าไปอะไรอย่างเงี้ย
คนเลี้ยงวัวชาวบ้านแถวนั้นเขาไปได้ยินเสียงเด็กร้องครับ
อ่าไปได้ยินเสียงร้องก็เลยแบบว่าเสียงเด็กที่ไหนร้อง
ก็ตามเสียงไปจนกระทั่งไปถึงบริเวณป่าไผ่ที่ อำพางศพไว้เนี่ย
เขาก็ไปเห็นภาพที่แบบสะเทือนใจมากคือเป็นเด็กน้อยเนี่ย
เขาคงจะหิวแล้วก็คานไปเนี่ยคานอยู่ใกล้กับตัวแม่เขา
ศพที่ถูกฆาตกรรมแล้วก็เปื้อนเลือดเลือดนี่นองเลยอืม
ตัวเด็กเองก็เปื้อนเลือดก็คือคานไปอยู่กับใกล้กับศพแม่ของร้องแล้วก็หิวอะไรอย่างเงี้ย
ดีว่าเขายังแล้วคนที่ไปเจอคือไปช่วยเด็กออกมาครับ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีการฆาตกรรมมันเกิดขึ้น
สมัยนั้นก็คือต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนอ่าด้วยความยังไม่เจริญเนอะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ต้องไปแจ้งตำรวจอีกทีหนึ่งครับ
แล้วก็ต้องมามาดูว่าเขาคนนี้คือใครตอนแรกยังไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็น
เป็นเป็นภรรยาของของคุณจ่าเนี่ย
คุณจ๋านี่ก็ยังไม่กลับมา อ่าเขาก็เอาเด็ก
ไปช่วยเด็กก่อนเอาเด็กไปหาหมอไปอะไรก่อน
แล้วต่อมาสองคนนี้ก็ยังเนียนอยู่นะอืม
ยังเรียนอยู่ในค่ายคือทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าอย่างที่ผมจะบอกว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่ผมฟังแล้วผมมองว่ามันเกิด
เหตุการณ์มันเกิดเร็ว ขณะที่ตำรวจเนี่ยกำลังจะ
แกะหารอยฆาตกรแล้วต้องการที่จะพิสูจน์อัตลักษณ์ว่าคนนี้คือใครเนี่ย
ระหว่างเนี้ยสองคนนี้ก็ยังปีนออกนอกค่าย
คือทำทำทำแบบทำฆาตกรรมแล้วเนี่ยก็ยังปีนไปกินเหล้าข้างนอก อืม
ไปเกเลเหมือนเดิมเหมือนประมาณว่าเขาได้แก้เผ็ด
ได้ทำอะไรที่เขาอยากจะทำอย่างเงี้ย พอทีเนี้ยพอปีนออกไปเขาก็จะกลับมาดึก
กลับมาดึกเนี่ยไอ้ทางสองคนนี้ก็มาแล้วเขาต้องเดินตัดทางนี้แหละ
ค่ายเหมือนเดิม เขาก็โดนเลยเขาก็เห็นเป็นผู้หญิงเนี่ย
มายืน มายืนอยู่ตรงป่าไผ่ที่นั่นแหละที่อำพรางศพเนี่ย
มายืนเลือดโชคแล้วก็คอที่โดนปาดคือคอเขาห้อย
คอเกือบขาดแต่ห้อย ยืนเขาก็ตกใจด้วยความเมาอะไรด้วย
เขาก็วิ่งไปคนละทางอีกคนหนึ่งวิ่งเข้าค่ายอีกคนหนึ่งวิ่งออกไปทางบุ่ง
แล้วรุ่งเช้ามาเนี่ย ก็เจอศพแรก อ่า เข้าไปคู่กันใช่ไหม
เข้าค่ายไปได้หนึ่งอีกคนอีกคนนึงมาเจอศพตอนเช้าคือว่า
จมน้ำตายแต่พี่แจ๊คลองนึกภาพว่าคนเราปกติเรานึกภาพคนจมน้ำตายเนี่ย
เขาจะต้องลอยอยู่ในน้ำใช่ไหมอืดขึ้นมาแต่อันนี้เขาจมน้ำตายแบบว่าหน้า
ช่วงหน้าช่วงอกเนี่ยจมคว่ำอยู่กับน้ำแต่ตัวอยู่บนบกนะ อืมอืมอืม
คือที่บุ่งเนี่ยมันจะเป็นทางลาดลงไปแล้วก็จะเป็นน้ำเนี่ย
กว่าจะไปลึกก็ระยะหนึ่งแต่นี่เขาจมอยู่แบบจมน้ำตายแบบเนี้ย
หน้าคว่ำ เหมือนหน้าคว่ำฟาดลงไปในน้ำแล้วตายอะ อ่าใช่
แต่ตัวยังอยู่บนบกอยู่ แต่คือจมน้ำตายอืมอ่าอืม
เป็นการตายที่แบบมันแปลก อ่าตายไปแล้วหนึ่งแล้วต่อมาเนี่ย ครับ
ทางอีกคนนึงเนี่ยที่เข้าไปหนีเข้าไปในค่ายได้ก็เปลี่ยนพฤติกรรมก็เริ่มเปลี่ยนกลายเป็นคนเริ่มเก็บตัว
เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มแยกแยกตัวจากเพื่อนเพื่อนแล้วสมัยนั้นเนี่ย
คิดดูสภาพโรงนอนนะเราพูดถึงโรงนอนทหารสมัยก่อนเนี่ย
จะเป็นบันไดลงสองข้างเป็นโรงนอนไม้แล้วก็เป็นหน้าต่างเยอะเยอะอืม
แล้วหน้าโรงนอนเนี่ยจะเป็นสนามย่า แล้วก็จะมีเสาทงขึ้นมาข้างหน้า
เขาก็เริ่มแบบว่าเก็บตัวไม่คุยกับใครเริ่มปิดวิเวกอะ
เหมือนเป็นผิดปกติเหมือนคนเหม่อลอย แล้วมีอยู่คืนนึง
คือหลังจากที่คนหนึ่งจมน้ำไปแล้วอีกอีกคนนี้ก็ผ่านมาอีกแค่วันสองวันก็
พอเข้านอนลงนอนกันหมดเสร็จปุ๊บเขาก็ลุกขึ้นมากลางดึก อืม
แล้วก็เดินออกมาเดินมาคือเพื่อนก็ไม่ได้สนใจอะไรคงไปเข้าห้องน้ำหรือไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลงมาจากโรงนอนแล้วก็มาที่หน้าเสาทงอืม
มาแล้วก็มานั่งคุกเข่าหน้าเสาธงแล้วก็เริ่มร้องไห้โวยวาย อืม
ไฟจนกระทั่งเพื่อนตื่นแล้วก็มามองที่หน้าต่างเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย
ก็ร้องไห้บอกกูยอมแล้วปล่อยกูเถอะอย่าทำกูเลยกูยอมแล้วอยู่กูจะบวชให้
เขาโวยวายนั่งอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงสนามย่าหน้าเสาทงที่เขาทักทรงชาติตอนเช้า
ทีนี้สักพักหนึ่งเขาก็ชักมีดออกมาจากเอวมีดเล่มนั้นแหละที่เขาชอบพกนั่นแหละ
ออกมาแล้วก็มาถือไว้อย่างเงี้ถือไว้ที่อกแล้วว่าอย่าทำกูเลย
กูยอมแล้วกูกลัวแล้วกูยอมแล้วอยู่จนกระทั่งเพื่อนดูเห็นเหตุการณ์แล้วไม่ดี
ก็พากันวิ่งกรูมาจากโรงนอนเพื่อที่จะมาช่วยเพื่อนหรือมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับแต่ก่อนที่เพื่อนจะมาถึงตัวเขาถือมีดไว้อย่างเงี้ย
เขากดมีดเข้าไปที่กระเดือก กดลงไปแล้วก็ เลือดพุ่งแล้วก็ซุดคว่ำหน้าตายอยู่ที่สนาม
สนามที่ตรงหน้าเสาธงหน้าลุงนอน แล้วนี่คือตายก่อนที่ตำรวจจะแกะรอยได้ จนกระทั่งตำรวจเนี่ยเริ่มแกะรอยเริ่มเริ่มแกะรอยได้ว่าเขาสองคนนี่แหละ อืมอืม เป็นคนทำ

สภาพที่แบบคือคนตายโดยที่ไม่รู้ตัวพี่แจ๊คคิดดูว่า
ความที่ว่าคิดว่าจะมามารับมาหาสามีแล้วอยู่
ก็ไม่คิดว่าจะโดนทำอย่างนี้เข้ามาล็อกแทงเลยอย่างเงี้
แล้วแถมแบบลูกอีกอะแต่ดีว่าลูกไม่เป็นไรเขาไม่ทำเด็ก
แต่เขาปล่อยเด็กแต่ถ้าไม่มีใครเห็นก็ไม่แน่นะ
ใช่ไหมเพราะเด็กเล็กมากอะไรอย่างเงี้ย อาจจะถ้าไม่มีคนมาเห็นเด็กอาจจะหิวตาย
ขาดน้ำมดกัดแมงสัตว์มีพิษอะไรอย่างนี้ฮะ
ซึ่งผมว่ามันดาร์กนะมันจิตใจ เรื่องความแค้นก็ส่วนหนึ่ง
แต่ผมว่าหลักเลยมันเรื่องของยาเสพติดที่ที่คุมตัวเองไม่อยู่
ที่ตัวเองทำผิดใช่ใช่โดนจับได้ก็เลยโกรธแค้นก็เลยสบโอกาส
จังหวะที่ครูฝึกไม่อยู่ก็เลยไปทำร้ายภรรยาของครูฝึก
แล้วเวรกรรมก็ตามกลับมาเล่นงาน
ใช่อันนี้เป็นอยู่ในยุคที่ผมอาจจะเกิดไม่ทันก็ได้
หมายถึงว่ามันนานมากว่าสมัยยุคผมนี้ก็เจริญขึ้นมากว่านี้แล้วล่ะ
แถวนั้นก็มีบ้านคนหนาแน่นขึ้นแล้ว ครับ นี่คือพยาบาทที่หนึ่ง
ภัยบาทที่หนึ่งนี่เลือดสาดจนแบบผ้าใบผมนี่เลือดย้อยหมดแล้วนะ
เลือดสาดจริงนะ เออนี่แค่พยาบาทแรก

แล้วพยาบาทที่สองพยาบาทคูณสองเป็นไงฮะ
ยาบาทที่สองนี่เป็นพยาบาทที่ผมเกิดทัน
แล้วผมเคยไปเคยไปคือไปตรงจุดที่ที่ที่ตัวละครในเรื่องนี้เกิดโดนโดนฆาตกรรมด้วย
หมายถึงว่าคนนี้เป็นป้าคนหนึ่งที่อยู่ในก็อยู่ในโซนบ้านผมเหมือนกัน
แกเป็น อ่าคนยุคเก่าถ้าเป็นแม่ค้าสมัยก่อนพี่แจ๊คนึกภาพว่าสมัยก่อนเนี่ย
แม่ค้ายุคเก่าเขาจะชอบใส่เข็มขัดนาคแต่คนเทาน่ะ
ขัดนาคใส่เสื้อคอกระเช้าแล้วคนสมัยก่อนเนี่ยคนค้าขายเขาชอบใส่ทองหยองเนาะใส่เลสข้อมือใส่ตุ้มหูใส่แหวนก็คือบอกความเชื่อของคนโบราณเขาบอกว่าค้าขายจะได้มีกำไรความเป็นแม่ค้า ทีเนี้ย ตรงนั้นเนี่ยป้าแกเนี่ยก็จะเปิดเป็นร้านขายอาหารตามสั่งขายก๋วยเตี๋ยวเป็นหลังคา
ต้องไปจ่ายตลาดตีสี่กว่า เพื่อที่จะ มาเตรียมตัวต้มน้ำซุปมาขายของมาอะไรอย่างเงี้ยแก
ว่าลูกลูกแกอยู่ต่างจังหวัดอะไรประมาณอย่างเงี้ไปเรียนต่าง
แล้วก็จะมีสำล้อสมัยนั้นสำล้อฉีบ
สำล้อถีบที่ต้องมารับป้าเป็นประจำ

จนแบบว่าคือมันดูแบบว่าไว้ใจน่าไว้ใจมาก
แล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย
ความที่ว่าป้าแกใส่อย่างที่ผมบอกใส่เข็มขัดนาค
ใส่ทองใส่ตุ้มหูทองใส่อะไรต่างใส่สร้อยทองอย่างนี้
ผมให้ชื่อสมมุตินะสำล้อชื่อลุงหมึก
ต้องมารับป้าทุกวันเป็นเวลาเป็นสิบปีมาแล้วแล้วเช้ามืดวันนี้ก็มารับเช่นเคย
ก็มารับป้าที่หน้าร้านที่หน้าบ้านป้าก็มานั่งสำล้อถีบเพื่อไปจ่ายตลาด
อ่าตอนตีสี่กว่า แล้ววันนี้สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นโดยที่
ไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงลุงหมึกครับก็ขับรถไปเรื่อยเรื่อยจนไปถึง
อ่าทางเปลี่ยวก่อนจะถึงทางตรงนั้นเนี่ยสมัยก่อนมันจะเป็นทาง
สะพานยกระดับแล้วใต้สะพานมันจะเปลี่ยวมาก อ่ามันจะเปลี่ยวแบบว่า
เทศบาลเนี้ยเขาจะเอาถังขยะกลมใหญ่ใหญ่ไปไว้ตรงจุดนั้นอืม
คนก็เอาของมาทิ้งมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนั้นเป็นที่ที่แบบว่าเขาถึงเวลาเขาจะมาเก็บขยะไปทิ้ง ครับ
สองข้างทางจะเป็นป่าเลยไปอีกหน่อยจะเป็นที่เรียบทางรถไฟ
ที่ต้องตัดไปตลาด แล้วลุงหมึกก็มารับป้าไป
พอจะถึงก่อนจะถึงใต้สะพานยกระดับเนี่ย
แกก็บอกว่าป้าเดี๋ยวจอดรถผมเช็คลมยางก่อนนะอ่า
ป้าแกก็ลงไปยืนรอ อ่าลุงแกก็ทำเป็นก้มลงดูลมยางอ่อนไหมอะไรไหม
แล้วในจังหวะที่เผลอเนี่ยป้าแกก็ไม่ได้ระวังตัวหรอก
แกก็ รับส่งมาเป็นสิบปีใช่ ว่าก็มาอย่างนี้ทุกวันเป็นสิบปีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วลุงหมึกระหว่างที่ระหว่างที่แบบว่าทำเป็นก้มเนี้ย
ก็มีเหล็กเหล็กแป๊บอะเหล็กแป๊บเนี่ยซุกอยู่ในสำล้อเนอะ
แกก็หยิบเหล็กแป๊บมาแล้วแกก็ดูจังหวะที่ป้าแกแบบ
เผลอก็ปรีเข้าไปแล้วก็ฟาดที่ท้ายทอยอย่างแรงแล้วคนสูงอายุแล้วอะ
พอโดนฟาดไปทีแรกก็คว่ำลงไปแล้วคว่ำลงมาเสร็จปุ๊บป้าแกก็แบบโอ๊ยเจ็บอะ
ก็หันมาตีป้าทำไมแล้วแกก็ไม่พูดอะไรแกก็เข้าไปกระหน่ำทีที่ศีรษะ
ตีไม่ยั้งเลยตีไม่ยั้งตีไม่ยั้งจนป้านิ่งไปครับพอเสร็จปุ๊บ
แกก็ยกป้าใส่สำล้อแล้วก็ปั่นไปอืมปั่นไปตรงที่ผมบอกว่ามันจะมีอ่า
ทางยกระดับแล้วใต้นั้นมีถังขยะที่วางอยู่เยอะ
ถังขยะพลาสติกกลมเขาก็ลุงหมึกนี่ไปเทขยะออก
แล้วก็อุ้มป้าใส่ไปลงไปในถังขยะแล้วก็เอาขยะเนี่ย
หมกทับไปครับแล้วแกก็ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แกก็กลับมาที่บ้าน มาคือแกปลดทรัพย์หมดแล้วนะ
ทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์ทองหยองในตัวทุกอย่าง
ที่แกจะเอาศพอำพังศพไปเนี่ยแกก็เอาทรัพย์มาหมดเลย
อ่าแล้วแกก็กลับไปอยู่ที่บ้านแกก็เช่าเป็นเช่าเป็นเขาเรียกเป็นห้องแถวเนอะ
อยู่อยู่กับแฟน เนี่ย แกก็ในใจลุงหมึกเนี่ยแกแกจะคิดว่าเดี๋ยวแกต้องเอาของเนี่ย
ไปขายครับแล้วแกก็จะหนีไปอยู่ไปอยู่ที่อื่นแล้วอย่างแกเป็นคนที่แบบว่า
ติดการพนันคือเข้าบ่อนแล้วก็ชอบดื่มชอบกินสี่สิบอ่าแล้วพอแกทำเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ย
แกก็มากลับมาพักทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับพอตกกลางคืนคือ
นึกภาพนะครับนึกภาพว่าห้องแถวที่แกเช่าเนี่ย
จะจอดสำล้อไว้หน้าห้องแถวครับแล้วแกอยู่กับแฟนสองคนเนี่ยอืม
พอตกกลางคืนเนี่ยหมาก็หอนล่ะแล้วก็มีเสียงคือแฟนแกไม่ได้ยินอะไรก็หลับไป
แต่ตัวแกเองเนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีชนะจิตหลังเนี่ย
ก็จะนอนหลับหลับตื่นตื่นแล้วพอกลางดึกคืนนั้นเนี่ย
แกก็ได้ยินเสียงร้องไห้เสียงร้องไห้อยู่หน้าด้านหน้าเนี่ยอืม
แกก็เลยมาเปิดบานเก็ต ดูว่าเสียงใครร้องไห้ว่าอะไรครับ
แกปรากฏว่าก็เห็นป้านั่งอยู่บนสำล้อที่แกจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ย อืม
ที่ที่หน้าห้องแถวกันเนี่ยมีป้าคนนี้แหละนั่งร้องไห้
เราบอกว่าทำป้าทำไมนั่งร้องไห้อยู่บนนั้น
แกก็แบบอึ้งไปแล้วแกก็ปิดแล้วแกก็มานอน
มันนอนแต่นอนไม่หลับก็นั่งอยู่ในนี้รอ
แกกะว่าเช้าอะสัก

คำว่าตลาดมืดนี่คือไงรู้ไหมผมก็เคยไปผมทัน
คือของร้อนเนี่ยจะถูกไปขายที่ตลาดมืดเรียบทางรถไฟช่วงประมาณ
คือใครอยากไปซื้อของร้อนต้องไปตอนตีสี่กว่า
แล้วถือไฟฉายไปคนละอัน ของร้อนคือของแบบขโมยมาบ้างของแบบผิดกฎหมาย ใช่ใช่ของผิดกฎหมายต่าง
แต่ทุกวันนี้ตำรวจเข้มงวดแล้วไม่มีแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีตลาดอย่างนี้อยู่แต่ก็เป็นตลาดไปตอนเช้า
มืดไม่มีแล้ว สมัยนั้นเนี่ยลุงก็กะลุงบึกเนี่ยกะจะเอาของที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยไปขาย
ที่ตลาดมืดนี่แหละอ่าแกก็แบบกระวนกระวายกระสับกระส่าย
เอาทองอะไรไปขายวางขายไปถูกขายเร็วอะเอาเร็ว
ผมว่าเขาน่าจะมีอืมเขาน่าจะรู้จักอืม
คนรับซื้อครับว่าที่นั่นจะมีคนมารับซื้ออยู่แล้วอืม
ทีนี้เขาก็รอจังหวะรอเวลาสักตีสี่กว่าเนี่ย
เขาก็จะปั่นเอาของไปขายที่ตลาดเรียบทางรถไฟ อ่า ครับ
พอถึงเวลาเขาก็ออกไป เขาก็ออกไปแบบประมาณว่า
กั้นใจออกไปคือเมื่อคืนเห็นภาพแล้วว่ามีป้าเนี่ยนั่งอยู่หลังเนี่ย
นั่งร้องไห้อยู่เนี่ยแต่เขาก็แบบใจดีสู้เสือออกไป
ตอนตีสี่กว่าแล้วก็ปั่นสำล้อนี่แหละอืม
สำล้อไปแล้วก็ปั่นไปเรื่อยผ่านเส้นทางนั้นไปเรื่อย
เพื่อจะไปขายของที่ตลาดมืดเอาทรัพย์สินพวกนี้
ไปขายทิ้งเพื่อเอาเป็นเงินมาเพื่อจะไปอยู่ต่างจังหวัดซะ
อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอขับมาเรื่อยเรื่อยเนี้ยอ่า
พอมาถึงตรงทางเรียบทางรถไฟสองข้างทางจะเป็นป่า
แล้วทางฝั่งนี้ก็จะเริ่มมีร้านขายของขายหมูปิ้งตอนเช้า
ที่ผมบอกใช่ไหมมีร้านขายหมูปิ้งมีร้านขายข้าวต้มขายโจ๊กอะไรอย่างนี้
ก็จะมีแกก็จะปั่นมาเรื่อยทีนี้ด้วยความที่ว่า
พี่ร้านขายหมูปิ้งเนี่ยรู้จักลุงหมึก
ก็เห็นแกปั่นมาแต่ไกลแล้ว ก็ตะโกนทัก
วนมาทนทักกันแต่ไกลอย่างเงี้ย
แกเห็นว่ามีป้านั่งอยู่บนหลังสำล้อนึกภาพนะครับ

ปิดตาคนปัดสำล้อปิดตาลุงหมึกเนี่ย

พอปั่นไปสมัยนั้นเนี่ย
ต้องข้ามทางรถไฟไปแล้วที่กั้นอะ

แล้วคุณค่อยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง

แล้วขณะที่คนตะโกนทักลุงหมึก

แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย ก็มีรถไฟวิ่งมา วิ่งมา
วิ่งมาวิ่งมาแล้วแกก็เลี้ยวเพื่อจะข้ามทางรถไฟ
รถไฟเขาก็เห็นแล้วแหละว่ามีสำล้อ
กำลังจะมามันมาใกล้กระชั้นชิดแล้ว
เขาก็ปูนปูนแบบบีบแต่เพื่อให้หยุดอะ
อย่าข้ามนะรถไฟมาว่ารถไฟเขาเบรกไม่ทันหรอก ครับ
แกก็เหมือนไม่ได้ยินอะอย่างที่ผมบอกเหมือนเหมือน

กระจายเละเป็นชิ้นเป็นอัน
รถทั้งคันยังเละอะแล้วนี่สำล้อ
สำล้อปั่นเละเป็นชิ้นเละเป็นโจ๊กเลย

แล้วศพเนี่ยมาเจอที่หลังโดยที่แบบว่าอย่างที่บอกว่าศพโดนอำพรางไว้ที่ถังขยะนั้นเนี่ย คน

ไปเจอแล้วก็แจ้งตำรวจ

แล้วพอตอนหลังเนี่ยตำรวจก็ตาม
ตามสื่อมันจะรู้ว่าเป็นลุงหมึกแต่ลุงหมึกเสียแล้วโดนรถไฟชนแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ให้การหมดว่า
คนสุดท้ายที่อยู่กับป้าคือสำรองที่มารับ

ตอนแรกคนแถวนั้นเขาคิดว่าป้าแกคงไปเยี่ยมลูก

คนหาของเก่าที่ที่ขยะเนี่ยไปเจอศพ

แล้วก็ถึงมาตามสืบว่าเกิดอะไรขึ้นใครฆาตกรรมป้า

สืบรู้ว่าเป็นลุงหมึกแล้วก็ลุงหมึกเนี่ยเสียไปก่อน

เรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าเนอะ
ว่าต่อให้แบบ รู้จักกันมาขนาดไหน
บางทีเจอคนอารมณ์หน้ามืดขึ้นมาก็อันตรายเหมือนกัน
บางทีพี่น้องคานตามกันมายังฆ่ากันได้
เป็นเพราะว่าอยากจะได้ทรัพย์สินมีค่าของคนคนนั้น
เพราะฉะนั้นทั้งสองเรื่องที่เล่ามาทั้งหมด

มันเป็นเรื่องของเวรกรรม
มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ตัวเองต้องรับ
แม้กระทั่งกฎหมายมันทำอะไรไม่ได้
แต่กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมของมันเสมอ

เรื่องนี้ถ้าไม่มีการเจอศพ
มันก็คงจะไม่มีการกระจ่างออกมาว่าอ๋อ
มันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นความลับมันไม่มีในโลก
ทำอะไรไว้คุณก็ต้องรอรับในผลกรรม
ที่คุณสร้างเอาไว้คุณทำเอาไว้
ถึงแม้ว่ามันจะมันจะไม่เร็วมันอาจจะช้า

ถึงเวลามันต้องตามมาเอาคืนจนได้
ครับนั่นคือทั้งสองเรื่องที่ต้องบอกเลยนะครับว่า
ตรงกับคอนเซ็ปต์อาฆาตพยาบาทเลือดสาด

โดนรถไฟชน เออนะฮะนั่นคือทั้งหมดของธีมของเราในวันนี้ เลยเป็นโจ๊ก
คุณแรกครับเรื่องของพยาบาทคูณสอง
ขอบพระคุณมากเลยนะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่รับฟังเรื่องของคุณแรกเสร็จแล้ว
ใครที่กำลังทานข้าวอยู่เป็นไง โหดร้ายที่สุดเลย
ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
สยองขวัญสั่นประสาทอยากจะมาแชร์มาเล่า
ให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการนะครับ
และเหมือนเดิมครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่ม
เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล

และแขกรับเชิญสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนั้น

รับรองว่าสนุกเข้มข้นตื่นเต้นสยองขวัญอย่างแน่นอนครับ

พวกเราชาวสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับขอบคุณนะครับ